ไปดูเรื่องของการทวงหนี้ในวงแชร์ที่ต้องบอกว่าโหดมาก
อยู่ที่พังงานะครับมีแม่ค้าขายอาหารเช้าคนหนึ่ง
เธอก็เป็นลูกวงแชร์ เล่นไว้หลายมือ
จนแบบใช้ไม่ไหวอะเอาไปส่งไม่ไหวอะ
สุดท้ายเท้าแชร์ตามมาทวงนะทวงแบบโหดมาก
เราพยายามตามให้นะครับบุคคลที่อยู่ในพื้นที่นะคนที่
อยู่ในเรื่องของวงแชร์วงเนี้ย ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ ค่ะ
โหด โหดมากเห็นไหมฮะนี่ครับ
นางสาวปวีนาติวเถาอายุสี่สิบปีนะครับ
เธอเป็นเจ้าของร้านอาหารเช้าเป็นชาวตำบลทัพปุด
อำเภอทัพปุดจังหวัดพังงานี่ฮะที่ถูกทำร้ายในคลิป
เธอก็ประสานขอความช่วยเหลือมา บอกว่าโดนเท้าแชร์นะ
สมมุติว่าชื่อไก่กันแล้วกันเท้าแชร์ไก่
เป็นคู่กรณีพาพวกมาทำร้ายร่างกายเธอ
แล้วที่เห็นในคลิปเนี่ยที่ถูกทำร้ายเนี่ย
ยังถูกชิงกระเป๋าถือไปด้วยนะครับ ค่ะ
นี่ฮะแล้วคนที่มาทำร้ายยังท้าด้วยว่า
ถ้าจะแจ้งความก็ไปเลยเชิญไปแจ้งความได้เลยเธอบอกนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมา
หลังจากนั้นเธอไปแจ้งความกับตำรวจนะครับ

เพื่อเป็นหลักฐานใช้เป็นหลักฐานในการแจ้งข้อกล่าวหา
ตามขั้นตอนของกฎหมาย นี่ครับ พาพวกมาทำร้ายนะครับ

นางสาวปวีนาบอกว่าก่อนหน้านี้เธอไปเล่นแชร์นะ
โดยไปกู้เงินจากสถาบันการเงินมาเล่นแชร์นะครับ
เพราะว่าเธอเนี่ยกู้เงินมาเพื่อจะเอามาลงทุนเลี้ยงปูนิ่มด้วย
หลังจากนั้นต้องการขยายเงินลงทุนนะ
ก็มาเล่นแชร์นี่แหละอยากจะได้เงินเอามาลงทุนเพิ่ม

เริ่มจากเล่นแชร์วันละสี่ร้อยห้าร้อยบาทกลายเป็นวันละหมื่น
โอ้โห เธอบอกว่าที่กลายเป็นวันละหมื่นเนี่ย
เนื่องจากเท้าแชร์ของเธอเนี่ยเท้าแชร์ไก่เนี่ยที่มาทำร้ายเนี่ย
ไปใส่ชื่อเธอเพิ่มมือแชร์โดยไม่แจ้งล่วงหน้า
มาแจ้งหลังจากใส่ชื่อเพิ่มมือแชร์ให้เธอแล้ว
แล้วบอกว่าเออนี่จองมือแชร์ไว้ให้แล้วนะต้องใส่ชื่อเพิ่มหลายวงหน่อย
เพราะว่ามันจะได้ครบวงแชร์ทีนี้พอมีหลายมือเข้า
จ่ายไม่ไหวจ่ายไม่ไหวทำยังไงก็มากู้เท้าแชร์นี่แหละ
เท้าแชร์บอกจ่ายไม่ไหวก็กู้เท้านี่แหละ จะได้เอามาส่งดอกเบี้ยเป็นรายวันนะครับ
แล้วก็เอาเงินที่กู้เท้าแชร์เนี่ยไปจ่ายให้ครบวงแชร์กลายเป็นว่า
เงินวงแชร์เธอก็ส่งไม่ไหว ดอกเบี้ยเงินกู้ที่กู้มาจากเท้าแชร์เธอก็ไม่มีให้
แล้วเท้าแชร์ก็ไม่พอใจก็มีเหตุการณ์ตามคลิปเกิดขึ้น
คือแชร์เนี่ยคือมันเป็นแชร์ลูกโซ่ที่เราส่งเท่าไหร่ก็ไม่หมด
ขอหยุดค่ะขอหยุดขอบอกว่าจะทยอยจ่ายให้ให้หมด ค่ะจากที่คุยกันคือจะทยอยให้หมดจนหมด
แล้วก็มันก็มีเรื่องขึ้นมาค่ะเขาบอกว่าเรื่องจะไม่จบแค่นี้แล้วก็เขาจะบอกว่าจะไปทำร้ายลูกที่โรงเรียนด้วย ข่มขู่ค่ะ
ครับ เราเรากลัวไหม กลัวค่ะกลัว คือไม่ได้ตั้งตัวเลย
ล่าสุดนะคะทีมข่าวไปคุยกับผู้หญิงคนนึงค่ะชื่อว่านางเสาแหม่มเป็นนามสมมุตินะคะ
นางสาวแหม่มคนนี้เป็นเจ้าหนี้ของเท้าแชร์ไก่อีกทีหนึ่ง
เท้าแชร์ไก่ที่ไปทำร้ายร่างกายลูกหนี้ตามคลิปอะค่ะ
ครับ ตัวเองก็เป็นหนี้ของนางสาวแหม่ม
นางสาวแหม่มบอกว่าเท้าแชร์ไก่ติดหนี้เธอสองแสนเจ็ดหมื่นบาทนะคะ
เธอก็ทวงไม่ได้จนถึงตอนนี้ก็ทวงไม่ได้เพราะว่าถูกบล็อกการติดต่อ
นางสาวแหม่มก็เลยบอกว่า ขอเตือนเท้าแชร์ไก่หน่อยก็แล้วกัน
เห็นใจลูกหนี้เขาหน่อยเห็นใจลูกแชร์เขาหน่อย
อย่าใช้ความรุนแรงในการทวงหนี้ควรที่จะเข้าใจคนเป็นหนี้เหมือนกัน
เพราะเท้าแชร์ไก่เองก็เป็นหนี้ฉันอยู่คุณเองก็อยู่ในฐานะลูกหนี้เหมือนกัน

ดังนั้นคุณก็ควรจะเห็นใจลูกหนี้บ้างแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวก็พยายามติดต่อเท้าแชร์ไก่อะค่ะจนได้ข้อมูลมาว่าตอนนี้อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็อยากจะชี้แจงข้อเท็จจริงในเรื่องนี้เหมือนกันแต่ยังไม่พร้อมที่จะเข้าพื้นที่พังงา
แต่ก็เบื้องต้นให้ข้อมูลกับทีมข่าวในลักษณะที่ว่าเธอโมโหมาก ที่ลูกแชร์คนนี้ ปิดการติดต่อสื่อสารมานานเป็นเดือน
เท้าแชร์ไก่บอกว่าตัวเธอเองก็ต้องใช้เงินนำไปจ่ายลูกแชร์คนอื่นก็ตามไปถึงที่พักตั้งสองรอบ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปเป็นรอบสองนะไปรอในพื้นที่พอเจอก็เลยห้ามใจไม่ไหวก็เลยเกิดเหตุการณ์ตามที่เห็นในคลิป ครับ
ลูกแชร์มาบอกว่าเท้าแชร์ไก่ใส่ชื่อโดยไม่แจ้งเท้าแชร์ไก่บอกว่า ไม่ได้แจ้งได้ยังไงก็อยากจะให้สังคมเห็นใจเท้าแชร์อย่างเขาด้วยที่จะต้องรับผิดชอบลูกแชร์คนอื่นๆในวง
บอกว่าแจ้งเป็นรายลักษณอักษรแล้ว แต่ก็นั่นแหละมันก็การทวงหนี้แบบนี้มันก็ทำไม่ได้

เป็นหนี้ที่เขาไปกู้มาอย่างถูกต้องตามกฎหมายเขาก็ยังมีกฎหมายเลยว่าคุณห้ามทวงแบบไหนแบบไหนคุณไปใช้ความรุนแรงแบบนี้ไม่ได้แน่นอน ใช่